ทีมงานนับมาแล้วคุณผู้ชมฮะภาพอาจจะถูกคัดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
วินาที ตั้งแต่ขึ้นคล่อม นะฮะ เนี่ยฮะ อ๋อ ก้าวขาคร่อม
โอ้เนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะครับขณะที่ผู้ชายนะครับสวมหมวกคนนี้นะครับ
เสื้อยืดกางเกงนี่ชัดเลยกางเกงขาสั้น
ทะเบียนชนบุรีบอกบอกทะเบียนหน่อยของใครเนี่ยสองหกแปด
เบิร์ตเคยพูดนะครับพูดจนกลัวตำรวจที่ชลบุรีจะโกรธเบิร์ตอะ
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะชนบุรีมอเตอร์ไซค์หายทุกวัน
วันละหลายคันนะคุณผู้ชมต้องระวังนะ
เหตุเกิด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับ ห้า พฤศจิกายนหน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า

ต่อมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปจับ นายพงศธร ทิน่าน

ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดครับแล้วขยายผลเพราะว่าพงศธรเนี่ย

ตามในคลิปแหละที่ก่อเหตุมาแล้วอย่างโชคโชน
พงศธรรับบอกว่าผมทำจริงครับพี่ผมทำจริงครับคุณตำรวจ ขออภัยครับ
ผม อะใช้เหล็ก แบน นิ้วหนึ่ง สะเดาะ กุญแจครับ โชว์ ผมสบายครับมีการคุยด้วย ใช่ ก็คือ อันนี้ที่ในภาพ กล้องวงจรปิดคือ สิบห้า วิ
ผมใช้เวลาไม่เกินสิบวินาทีนะครับก็ปลดล็อกได้แล้วสตาร์ทรถไปเลย
ขายนานไหมกว่าจะได้ตังค์โอ้โหคุณเบิร์ตไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงจะมีคนมาซื้อแล้วขายไปคันนั้นแหละ ขายไปคันละเก้าพัน
อ๋อเหรอ เออคือคนที่กำลังค้นหารถอยู่สนใจเรื่องรถเนี่ย บางทีมันจะเด้ง ขึ้นมาอ่า ขึ้นมา
คือเพจเขา ขออภัย อาจจะขายรถถูกกฎหมายด้วยก็ได้
แต่ในจำนวนนี้มันมีไงนี่ไงอันนี้ที่ผิดกฎหมายคุณผู้ชมต้องระวังนะ
ขายไปเก้าพันเองนะครับ พงศธรเล่าต่อบอกผมก่อเหตุคนเดียวนะครับ
ผมจะขับรถเก๋งก่อนฮะ เขาจะขับรถเก๋งตะเวนดูรถจักรยานยนต์ที่ถูกใจจากนั้นจะจอดรถเก๋งไว้
แล้วเดินไปขโมยรถจักรยานยนต์ขายรถจักรยานยนต์ได้จะกลับมาเอารถเก๋ง
นะฮะตามท้องเรื่องเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมไหนไหนบอกเบิร์ตหน่อยดิ
ดอมน้ำแข็งบอกเบิร์ตหน่อย ว่า ได้เงินมาแล้วไปทำอะไร
เดาการพนัน เออคิดเหมือนกันเล่นพนัน
พนันออนไลน์แล้วบอกด้วยเล่นอะไรเล่นบาคาร่าซื้อ ยาบ้าซื้อไอซ์เสพ อ๋อ
เคยเสียเงินจากบาคาร่าสูงสุดนะเก้าชั่วโมงแสนห้า
โอ้โห ระหว่างถูกจับตำรวจก็ขอให้อาร์ต
อาร์ตกลับตัวกลับใจสังคมยังให้อภัยได้ไหมเนี่ย
แล้วคิดจะกลับตัวกลับใจไหม ฮะ ตัว สงสารชาวบ้านนะน้าขอแล้วกัน ครับ ครับ
สงสารเขานะ รู้ป่ะ รถคันสี่ห้าหมื่นมาขาย ห้าพันหกพันเก้าพัน
นายพงศธรหรืออาร์ตนี่ครับ
คุณผู้ชมครับเขาเป็นผู้ ต้องหา ขโมยรถจักรยานยนต์ รายใหญ่ของ พัทยา คือแทงเข้าไปมันก็สามารถเปิดอาวุธได้เลยก็คือวันนี้ที ใช่ครับ
บางละมุงแหลมชะบางศรีราชาโอ้โหมันทำงานกว้างเหลือเกินนะ
ได้ประกันตัวนะครับในคดีขโมยรถจักรยานยนต์เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายมากกว่าสามสิบคดีเห็นไหมคุณผู้ชม
บอกชนบุรีรถหายทุกวันนะมอไซค์อะแล้วก็คาดว่าหลังจากประกันตัวออกมาแล้ว
ผู้ต้องหาก็น่าจะก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบคันนะครับ
คือเขาคำนวณดูจากประวัติน่าจะทำแบบนี้มาสักประมาณสี่สิบคัน
มอเตอร์ไซค์คิดไปเอาออกป้ายแดงมาหกหมื่นเจ็ดหมื่นใช่ไหม
เขาบอกว่ามูลค่าที่เขาก่อเหตุเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนขยายผลต่อไปโอ้โหนี่นะมันเสียบแป๊บเดียว